คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
เมื่อวานนี้คุณแม่สุดแซ่บค่ะคุณอุ้มลักษณะ
ออกงานเจอสื่อครั้งแรกหลังที่อยากขาดจากสามีนะ
แถมบอกด้วยนะอันนี้ประโยคเด็ดคุณผู้ชม
สเปคหนุ่มใหม่ขอคู่บุญละกัน

ไปดูกันค่ะคือก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวไปว่า
พร้อมกับลูกสาวน้องดิสนี่อย่างถาวรแล้ว

ขอทำหน้าที่แค่พ่อแม่ที่ดีที่สุดให้ลูกสาวก็พอค่ะ
ก่อนจะบอกอีกนะคะว่าหนุ่มคนใหม่คนต่อไปว่า
ถ้าอยากจะเข้ามานะขอเป็นคู่บุญคู่บารมีละกัน
ไม่เอาแล้วจ้าคู่เวรคู่กรรม

ที่แน่ก็คือ move on ค่ะ

อุ้มไม่ได้ ยังไม่เข้มแข็ง
ยังไม่แข็งแรงพอที่จะ

ไอ้เรามันก็คนข้างรักซะด้วยไอ้เรามันก็คนข้างรักซะด้วย
เราก็เป็นผู้หญิงคนนึงที่เป็นคนข้างรัก
แต่ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาต่อไปนี้ก็คือก็ไม่ได้คลั่งรักแล้วค่ะ ต้องมีสติ คิดแต่ว่าต่อไปนี้ขอให้เจอคู่บุญคู่บารมีแค่นั้นพอ ไม่ได้มูเรื่องความรักเลยเพราะว่าคือเราขอแต่ว่าขอคู่บุญบารมีขอขอหมดเวรหมดกรรมกับคู่เวรคู่กรรมแค่นั้น สาธุค่ะแม่อุ้ม ค่ะนะคะค่ะคุณอยากไปหมดเวรหมดกรรมกับเขาเหรอ?
ก็อวยพรด้วยอวยพรด้วยนะคะส่วนเรื่องของการกลับมาทำงานในวงการตัวเองมีความ
เขาเอาไปเอาหน้าอกออกเพราะว่าเขามีอาการปวดหลังไง เออนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาในวงการอีกแล้ว ค่ะ
แต่ว่าชีวิตมันไม่แน่นอนอะเนาะแล้วคุณอุ้มลักษณะนะคะ
ก็จะมีคนจำแต่ภาพเซ็กซี่ไงถ้าทำรอบนี้คงไซส์ไม่ใหญ่เท่าเดิมนะ
แต่ขอขนาดที่มันแบบพอดีพอดีก็แล้วกันเพราะฉะนั้นทำแน่ค่ะ

พูดตรงเลยแฟชั่นสุดเซ็กซี่ต้องกลับมาทวงบันลังคืนนะแม่นะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าแม่อุ้มแจ้งเกิดมาแบบสายนั้นนะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะคัมแบ็คก็ต้องให้มันปังกว่าเดิมนะแม่นะ